แต่ตอนนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายรอเราอยู่แล้วนะครับ
วันนี้อาจารย์จะมาพูดเรื่องอะไรติดตามจากอาจารย์สุภาพได้เลยนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ต้องเป็นเรื่องของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชต่ออีกวัน
เพราะมันมีเรื่องต่อเนื่องต้องขยายผล มีความคืบหน้าที่ต้องรู้
เรื่องที่หนึ่ง นายกสั่งเด้งอธิบดีเข้ากรุแล้ว
นี่เป็นข่าวที่มีคำอธิบายมาจากรองวิษณุเครืองาม
รองวิษณุบอกว่านายกได้ลงนามในคำสั่ง
ให้นำตัวเข้ามาช่วยราชการที่สำนักนายก
เพื่อดึงออกมาจากการเป็นอธิบดี ไม่ให้อยู่ตรงนั้น
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ทำการสอบสวนได้สะดวก
โดยเรียบร้อย ซึ่งสื่อก็จะเรียกว่าเข้ากรุก็แล้วแต่
แต่ว่าไม่ใช่การย้ายเป็นการเอาออกมาก่อน
ไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่อธิบดี
ส่วนการจะปลดออกหรือไล่ออกต้องดำเนินการสอบทางวินัย
หรือความผิดให้ชัดเจนก่อน ตอนนี้เอาออกมาก่อน
นี่คือสูตรสำเร็จ คือย้ายเข้ากรัวเอาไว้ก่อน
ส่วนการลงโทษจะเป็นยังไงต้องรอผลการสอบสวน
จะเอาจริงหรือรูปหน้าป่าจมูกค่อยดูกันตรงนั้น
รัฐมนตรีว่าการล่ะว่ายังไง รัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชาบอกว่าวันที่สี่
มกราเปิดใหม่บัญชีเปิดปีใหม่ขึ้นมา จะเชิญหัวหน้าหน่วยราชการผู้บริหารกระทรวง
ประหลัดอธิบดีรองอธิบดีทั้งหมดมาประชุม
มาประชุมเรื่องอะไรล่ะ มาประชุมถึงนโยบายและแนวทางปฏิบัติ
เพราะว่าตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งตอนปี หกสอง
ถัดจากรัฐมนตรีก็เป็นประหลัด ประหลัดว่ายังไง
ประหลัดชื่อจตุพรบุรุษพัฒน์
ประหลัดบอกว่ายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นมันสร้างความสะเทือนใจตกใจแก่หลายฝ่าย
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้าราชการของกรมอุทยาน
เนื่องจากไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้มาก่อน
ตนในฐานะหัวหน้าหน่วยราชการ ได้ให้กำลังใจทุกคน
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของข้าราชการกรมอุทยาน
ทีนี้มาดู มาดูรายงานเชิงลึก

จากการตรวจสอบของเงินในที่เกิดเหตุ
ในห้องอธิบดี พบว่า มียี่สิบเอ็ดซอง
หน้าซองมีการระบุชื่อบุคคลและหน่วยงานทั้งสิบหกหน่วยงานห้าสาขา
แล้วพอไปตรวจสอบย้อนหลังก็พบว่า
มีพฤติกรรมตามข้อกล่าวหา มาตั้งแต่รับตำแหน่งอธิบดี
ซองพบว่าเป็นซองเปล่า
แต่บนซองเขียนจำนวนเงินไว้ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท
ซึ่งในวันนี้ทางบกปปป จะลงหนังสือ
จะส่งหนังสือให้หน่วยงานและบุคคลที่มีชื่อหน้าซอง
ให้เรียกหัวหน้าหน่วยมาให้ปากคำชี้แจง

ทีนี้มีรายงานข่าวจากข้าราชการในกรมนี้

การจับกลุ่มครั้งนี้นอกจากผู้เสียหายที่มาร้องทุกข์
ยังมีข้าราชการอีกหลายคน
กล่าวหาว่านายรัชดาอ้างว่า
ที่คับแค้นใจกดดันกลัวจะถูกย้าย
จึงต้องหาเงินจากงบประมาณส่งให้ทุกหน่วยงาน
แม้หน่วยงานที่ได้งบประมาณน้อย
ก็ยังต้องให้เดือนละ สองพัน บาท
นี่ สองพัน บาทก็เอาครับ

สำหรับเส้นทางการเงินอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
จากนี้ก็จะเร่งสอบปากคำ

เพื่อให้ปปชชี้มูลความผิด
ซึ่งจะเป็นดุลยพินิษฐ์ของปปช.

นี่ ถัดมา แม่

ที่เกี่ยวข้องกับกรมอุทยาน

เป็นตลกร้ายจากปปชครับ

ปปชเนี่ยเพิ่งประเมินผลความโปร่งใสของรัฐปีนี้
ปรากฏว่ากรมอุทยานนี่แหละ
ได้คะแนนประเมินสูงถึงแปดสิบ

ตัวอธิบดีรัชดาเนี่ย
ได้คะแนนในส่วนของการป้องกันทุจริตร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวอธิบดีได้คะแนนป้องกันทุจริตร้อยเปอร์เซ็นต์

แล้วจากนี้ไปปปชเนี่ย
ถ้าจะแถลงผลประเมินความโปร่งใสในหน่วยราชการออกมาอีก
หน้าไหนใครก็จะเชื่อล่ะ

แปลว่าเครื่องมือการประเมินของปปชเนี่ย

หน่วยงานที่มีเรื่องแบบนี้
กลับได้คะแนนโปร่งใสสูงริ้ว
ผมว่าปปชเนี่ยควรจะหาปี๊บมาคลุมหัวกันให้ทั้งสำนักงาน

คะแนนที่ท่านประเมินเนี่ย ท่านให้องค์กรที่ประเมินแล้วมาเจอเรื่องแบบนี้
ก็แปลว่าการประเมินล้มเหลวเชื่อถือไม่ได้

ธรรมเนียมการประเมินหน่วยงานราชการเนี่ย ล้มเหลว

คือนโยบายงดรับของขวัญช่วงปีใหม่
ธิบดีประกาศเองเลย
ตัวท่านเองก็จะไม่รับของขวัญตามนโยบาย
แล้วไง ไม่รับของขวัญ แต่รับเงินสด
แล้วไง สองพันยังรีดไถจากลูกน้อง

ยังเอาเลยครับ เจออย่างนี้หน่วยราชการ ที่ประกาศนโยบายสร้างภาพออกมา
ไม่เฉพาะกรมนี้หรอกใครจะไปเชื่อ ก็มันเป็นเรื่องปากว่าตาขยิบ
หมดความน่าเชื่อถือไปหมดแล้ว After Shock Side Effect คราวนี้เนี่ย
มันสะเก็ดระเบิดกระจายไปแรงมาก แล้วมันจะขยายวงกว้าง
เพราะโดยความเชื่อลึกเนี่ย คนเขาเชื่อกันอยู่แล้วว่าในระบบราชการ
มันมีเรื่องเหล่านี้อยู่ เรื่องเหล่านี้ก็คือระบบส่งสวยนี่แหละ
ระบบที่ลูกน้องต้องหาเงินส่งนาย เพื่อได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
เพื่อได้อยู่ในตำแหน่งที่อยากอยู่ เหมือนกันหมด
แล้วพอเรื่องเกิดแบบนี้กันมา มันก็ยิ่งตอกย้ำในความรู้สึกคน
มันไม่ได้ไปไหนหรอก เพียงแต่ว่าถูกปิดไว้
พอโผล่ขึ้นมาก็เจออย่างนี้เลย มันหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
มันเป็นความล้มเหลวของการปฏิรูประบบราชการ
ล้มเหลวครับ ถ้าเราไปดู ที่ประเทศที่เขาเอาจริงเอาจังกับเรื่องพวกนี้
ในรอบหลายปีที่ผ่านมาถูกสั่งจำคุกอยู่ในคุก
ไม่รู้ตั้งกี่ล้านคน ประเทศเพื่อนบ้านเราหลายประเทศ

โตขึ้นมาผมทำข่าวก็จำได้ว่าทุกรัฐบาลเวลาแถลงนโยบาย

มาตอนหลังปฏิรูประบบราชการอีก
ก็มาดูกันว่าเอ๊ะจะแก้ยังไง
ไม่ให้ระบบราชการต้องวิ่งเต้นเส้นสาย

ถ้าให้อธิบดีพิจารณาก็ดูในดุลพินิจ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำเส้นทางให้มันเป็นอัตโนมัติเสีย

สุดท้ายขึ้นมา ก็กลับไป

ระบบไม่เอาจริงเอาจัง
ระบบเอาแต่ว่านโยบายแต่ไม่ได้ทำจริง
เรื่องนี้ มันจะเป็นเรื่องสะเทือนใจคนไปอีกนาน

เพราะว่าคนมีความรู้สึกว่าไม่ไหว
นี่คือ ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ